คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้พัทยาต้องบอกว่าเงียบเหงาจริงนะ
เพราะว่าก็ถือว่าอยู่ในจังหวัดที่เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดคือชนบุรีถูกไหมคะ

ชาวบ้านไปเจอค่ะผู้หญิงคนนึงนั่งอยู่ตรงริมฟุตปาด

เดินเข้าไปดูใกล้ใกล้โอ้โหคุณผู้ชมเลือดเนี่ยสาดกระจายเต็มฟุตปาดเลยนะคะ
แล้วเธอเสียชีวิตแล้วอะ
เพราะดีมากตำรวจทำงานไว้แล้วรวบตัวคนร้ายได้
คนร้ายเนี่ยเพิ่งพ้นโทษเพิ่งออกจากคุกมาได้แค่เดือนเดียว
แล้วมาก่อเหตุแทงผู้หญิงตายแบบนี้ค่ะ
ตำรวจสพเมืองพัทยานะคะพอได้รับแจ้งเหตุก็รีบลงพื้นที่เลยค่ะ
เป็นชายหาดพัทยาใต้นะคะที่ตำบลหนองปลือ
มาพร้อมกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยา

ก็ต้องพยายามกันคนที่ไม่เกี่ยวข้องออกไปเนาะ
เพราะว่าก็ไม่ควรมารวมตัวกันเยอะเท่าไหร่หรอก

ผู้ตายชื่อนางสาวบัวทองปิณพังอายุสามสิบเอ็ดปีนะคะ

สวมเสื้อแขนยาวสีเขียวกางเกงขาสั้นลายดอก
สภาพเนี่ยเธอนั่งเสียชีวิตฟุบจมกองเลือดอยู่ริมฟุตบาท
มีแผลถูกแทงที่หลังหนึ่งแผลแล้วก็ที่คอหนึ่งแผล
ข้างศพมีมีดคัตเตอร์สีชมพูตกอยู่หนึ่งเล่ม
กระเป๋าสะพายของผู้ตายยังคล้องคอเธออยู่เลยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องถ่ายภาพแล้วก็เก็บวัตถุพยานทุกอย่างเป็นหลักฐาน
เห็นเหตุการณ์เล่าให้ละเอียดเลยค่ะเขาบอกว่า
ตอนนั้นเนี่ยนะกำลังขี่มอเตอร์ไซค์จะไปซื้อกับข้าว
เห็นผู้ชายกับผู้หญิงทะเลาะกันอยู่ริมฟุตบาทนี่แหละ

ตัวเขาเนี่ยหยุดรถเพื่อลงไปห้าม
แล้วก็แยกย้ายกันไปแต่ก็ยังได้ยินเสียงยังเห็นอยู่ว่า

แล้วผู้ชายวิ่งไปต่อยผู้หญิงจนล้ม
ผู้หญิงพยายามวิ่งหนีแต่ผู้ชายชักมีดพับขึ้นมาเลยค่ะ
เขาบอกว่าโอ้โหชักมีดขึ้นมาแบบนี้ท่าไม่ดีแล้วล่ะ
และลักษณะผู้ชายเหมือนเมายาด้วย

และเขาเห็นเลยว่าผู้ชายเนี่ยจ้วงแทงผู้หญิงต่อหน้าต่อตาเขาหลายครั้งอย่างโหดเหี้ยม
ผู้หญิงเซไปฟุบลงแน่นิ่งกับพื้น

เขาเลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ตรวจสอบแล้วก็จับคนร้ายนะคะ ผมก็ไม่กล้าห้ามมันเมายา แล้วโน่นไปแทงเงินลูกอีกไปตามตามแทงที่
ผู้หญิงมันก็ยังชะโงกหน้าก็ด่าด่าอยู่นะ พอด่าเสร็จ พอด่าเสร็จทีนี้ผู้ชายบอกมึงนอนอยู่นี่แหละมึงนอนอยู่นี่เลยผู้ชายมันก็เดิน โอ้โหผู้ชายคนนี้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะคะเนี่ย
พันตำรวจเอกพิสิทธิ์ภูลทรัพย์ผู้กำกับการสภ.เมืองพัทยาค่ะ
สั่งเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนและสายตรวจลงพื้นที่เลยนะคะ

ผู้ชายคนนี้แหละค่ะชื่อนายสง่าบุตรงามอายุสี่สิบสี่ปี
ของกลางได้มีดพับที่เป็นอาวุธสังหารด้วยหนึ่งเล่มนะครับ

ยอมรับสารภาพล่ะค่ะบอกว่าก็ทะเลาะกัน
แล้วถูกผู้ตายเหยียดหยามด้วยการเอาเท้าลูบใบหน้า
ท่าไหนนะยกเท้าขึ้นมาลูบหน้าเหรอ
หรือนอนลงไปแล้วเข้าเท้ารูปหน้าไม่แน่ใจเหมือนกัน

เพราะคนตายไม่มีสิทธิ์มาเล่าแล้วว่าไปเอาเท้าลูบหน้าจริงไหมรูปอย่างไร

แล้วผู้ตายก็เอามีดคัตเตอร์มากรีดแขนเขาด้วย

สุดท้ายเอามีดพับที่ตัวเองพกมาแทงสวนกลับไป
พอคุมตัวนายสง่าได้สอบประวัติสอบปากคำแล้วเนี่ยนะคะ
ปรากฏว่าเพิ่งพ้นโทษมาหมาดเลย

พ้นโทษมาแปดธันวาคมสองห้า
เดือนเดียวปุ๊บฆ่าคนเลยค่ะ